ดูเรื่องนี้กันหน่อยแหมมันจังหวะเป็นวันนี้พอดีเลยนะคุณนัทพงศ
แล้วก็เป็นคดีเรื่องลงทุนหวยของคุณสมรัก
หลอกให้ลงทุนห้าสิบล้านแล้วไม่ได้หวยค่ะ
ปรากฏว่าวันนี้เลยตำรวจตามจับตัวผู้ต้องหาคนนี้ได้แล้วนะคะ
แล้วก็พบว่าคนร้ายรายนี้เนี่ย
เคยก่อเหตุในลักษณะแบบเดียวกันแบบนี้มาหลายคดี
แล้วก็มีผู้เสียหายหลายท้องที่เลยค่ะคุณผู้ชม
นางปารมีพิทักษ์ค่ะอายุหกสิบห้าปี
เป็นยี่ปั๊วลอตเตอรี่แล้วก็เป็นผู้ต้องหานะคะ
ตามหมายจับสารแขวงดุสิตในคดีหลอก
ลวงสมรักคำสิงอดีตนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกให้ร่วมลงทุนหวยลอตเตอรี่
มูลค่าห้าสิบล้านบาทแต่ไม่ได้หวยเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่ผ่านมา
ถูกตำรวจกองปราบปรามจับกุมตัวได้แล้วค่ะที่ริมถนนแฮปปี้แลนด์สายสองนะคะ
แขวงคลองจันทร์เขตบางกะปินะคะพร้อมกับให้การภาคเศษอ้างว่า
ไม่ได้มีเจตนาโกงเงินผู้เสียหายค่ะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาติดปัญหาบางอย่าง
ไม่สามารถจัดหาโคต้าลอตเตอรี่มาให้ได้ตามที่ตกลงแล้วก็ยืนยันว่า
ได้พยายามหาเงินมาคืนผู้เสียหายด้วยแล้วนี่ค่ะสมรักเนี่ย
ระบุบอกว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์นะคะที่ผ่านมา
แต่ว่าปัจจุบันมันยังมีความเสียหายอีกกว่า สิบเอ็ด ล้านบาท
เงินของตัวเองด้วยของเพื่อนด้วยที่เอามาลงทุนด้วยกัน
พอไม่ได้ลอตเตอรี่มาห้าหกเดือนก็ต้องเข้าแจ้งความค่ะ
เมื่อวันที่ สาม มิถุนายนที่ผ่านมาจนวันนี้ค่ะจับได้
ก็ต้องรีบไปขอบคุณเจ้าหน้าที่ถึงกองปราบเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้เป็นบทเรียนกับผู้ซื้อและผู้ขายในอนาคตด้วยค่ะ
ค่ะแล้วการจับได้ในครั้งนี้ก็บอกว่าสำคัญเลยนะคะคุณนัทพงศ์เพราะว่าตำรวจบอกพฤติการของนางปารมีเนี่ย
ถือเป็นภัยต่อสังคมค่ะเข้าไปตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ย
พบว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายคดีมีผู้เสียหายหลายท้องที่
มีหมายจับคดีความผิดเกี่ยวกับพรบเช็คแล้วก็คดียักยอกทรัพย์ติดตัวรวมเก้าหมายจับอะ
และขาดอายุความไปแล้วห้าหมายจับคงเหลือหมายจับที่ยังต้องการตัวอีกสี่หมายจับ
ซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็นำตัวส่งสนสำราญราชดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะโอ้